มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชัยภูมินะครับมีการพบศพทารกน้อยคนหนึ่งนะครับ
ช่างไฟฟ้าเขาไปเจอเป็นช่างติดตั้งเสาไฟฟ้ากำลังจะเปลี่ยนเสาต้นใหม่
ปรากฏว่าไปเจอศพทารกที่เป็นทารกเพศหญิงนะครับถูกใส่ถุงเอามาทิ้งไว้หลังเสาไฟฟ้าข้างทาง
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนสายบ้านห้วยชันบ้านนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
คาดว่าคนที่เอามาทิ้งก็คงเป็นแม่ที่ไม่พร้อมนะคงจะกินยาขับคลอดลูกออกมา
แล้วก็ลูกอาจจะคลอดก่อนกำหนดขาดอากาศหายใจนะครับแล้วก็เสียชีวิตก็เลยเอาศพมาทิ้ง
สภาพศพที่คอของเด็กเนี่ยมีบาดแผลด้วยนะครับแล้วก็มีลักษณะเหมือนกับของแข็งทุบด้วย
ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าทารกน้อยเพศหญิง คนนี้จะ เสียชีวิตเพราะอะไร นี่ก็ดังปกติ ครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ได้คุยกับนางประนอมโคตรนาวัง อายุเจ็ดสิบปีเป็นชาวบ้านแถวนั้น
ทำสวนอยู่ใกล้กับจุดพบศพทารก เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุมีช่างมาติดตั้งเสาไฟฟ้า
เพื่อจะเปลี่ยนเสาใหม่แล้วไปพบถุงสีดำถูกทิ้งเอาไว้มีกลิ่นเหม็น
แต่ก็ยังไม่ได้เอกใจอะไรนะ ต่อมาช่วงบ่ายขณะพักกลางวัน
ก็เข้าไปเขียถุงดำดูเพราะว่ากลิ่นมันเหม็น ปรากฏว่าพบมีศพทารกเพศหญิงสภาพสมบูรณ์
น้ำหนักประมาณสามกิโลกรัมอยู่ในถุง มีถุงมือแบบย้อมสีผมสามคู่ด้วย
มีคราบเลือดอยู่ในถุงจำนวนมากด้วย ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ก็เป็นเบิ้งยายไปเบิ้งมันก็นอนละงองอยู่แม่นบ่นอนอยู่ บัดนี้พอยายไปเบิ้ง ยายก็ออกหนีออกมา บัดเจ้าหน้าที่มาบัดมูลนิธิมา ยายก็ไปเบิ้งอีก ยายก็ไปเบิ้ง
ว่าเพิ่นกะเลยเลยจมออกมาจมเด็กออกมาไว้ถนน ไว้ถนนเพิ่นก็เปิดเปิดออกแม่นบ่
เปิดผ้าออกเปิดผ้าออกมันก็เห็นพอเปิดผ้าออกแล้วก็พอเพิ่นบอกเพิ่น
ของเพื่อน ออกมาแจ๊กก็เลยออกมานอกโอ้สภาพก็ โอ้ดี
เพิ่นก็เก็บของออกโมโมออกมานั่นเพิ่นก็เก็บออกมาไว้ข้างเพิ่นก็เอามาไว้เบิดนั่นละ ไว้มองผ่าเพิ่นออกมาขึ้นมาปูเนี่ย
เพราะฉะนั้นก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของนักศึกษามหาวิทยาลัย
เพราะว่าแถวนี้มีอยู่มีหอพักอยู่หลายแห่ง
ส่วนกรณีที่คอของทารกมีบาดแผลอยู่
ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเกิดจากการติดตั้งเสาไฟฟ้าของเจ้าหน้าที่
โดยไม่รู้ว่าจุดที่กำลังตั้งเสาไฟฟ้านั้น
มีเด็กทารกถูกฝังอยู่ก็เลยอาจจะไปโดนก็ได้
ว่า หลังจากแพทย์โรงพยาบาลชัยภูมิชนะสูตรศพของเด็กแล้วนะครับ
พบว่าเป็นเพศหญิงอายุคันราว แปดถึงเก้า เดือนลักษณะการเสียชีวิต
เกิดจากขาดอากาศหายใจสภาพศพเริ่มเน่า
บริเวณใบหน้าคล้ายถูกของแข็งทุบ บริเวณลำคอคล้ายถูกของมีคมบาด
ซึ่งจุดนี้ทั้งสองจุดทั้งใบหน้ากับลำคอคาดว่าน่าจะถูกเหล็กของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
ช่วงที่กำลังเขียดินอะไรพวกนี้นะก็เลยไปโดนศพ เขาเหม็นเขาทำงานไม่สะดวกก็เลยใช้เหล็กแหลมนี่เขี่ย เขี่ยมาเขี่ยไปจนถุงแตกนะครับก็ตรงเหล็กแหลมนี่ก็ไปถูกซากทารกนะครับมันก็ทำให้ซากนี้เป็น
บาดแผลขึ้นนะครับในส่วนนี้ เบื้องต้นก็สันนิษฐานว่า

ลักษณะของวัยรุ่น ตั้งคันโดยไม่พร้อม ค่ะ
แล้วก็อาจจะกินยาขับเด็กอะไรออกมา
อย่างนี้นะ พอลูกออกมาแล้วก็ตาย
ก็เอาใส่ถุงแล้วก็มาทิ้งเดี๋ยวจะเร่งติดตาม
จับกลุ่มตัวนะฮะจะเริ่มต้นจากบรรดา